ประเด็นเฉาสนั่นโซเชียลเลยนะ
เมื่อกี้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าพระฉันบวบ
เนี่ยแล้วก็เขียนว่าอมบวบภาพชัดมาก
เคยมีประวัติแต่ก็บอกว่าตัดต่อเลยรอด
คือเป็นภาพชายแต่งกายคล้ายพระนี่แหละค่ะ
ใช้ปากมีสัมพันธ์กับวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นเหมือนกับยืน
แล้วก็ถือมือถืออยู่แบบนี้ค่ะทีนี้เขาก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบ
นักข่าวลงพื้นที่นะไปที่พื้นที่หมู่หกบ้านดอนหัน
อยู่ที่ขอนแก่นนะคะแล้วก็ไปเจอผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
ผู้ใหญ่สุพัฒน์บอกว่าผู้ชายคนที่คล้ายพระในรูปนี้
อายุสามสิบห้าปีเป็นอดีตพระจริงจริงนี่เพิ่งโดนเจ้าอาวาสในพื้นที่เนี่ย
จับศึกไปเพราะว่าเขาก็ยอมรับว่าเขามีสัมพันธ์
กับผู้ชายในรูป และอดีตพระรายนี้ถูกศึกสองรอบแล้วนะ
รอบแรกคือต้นปีหกห้าตอนนั้นบวชเป็นพระ

แล้วก็มีภาพหลุดลักษณะแบบนี้ค่ะ พอเป็นขอนแก่นนี่คุ้นแล้วนะ อ่าคุ้นในพฤติกรรมของท่านแล้ว ค่ะไอ้รอบแรกอะศึกไปแล้วก็มาบวชใหม่ที่วัดในบ้านดอน
ช่วงปลายปี หกห้า แล้วก็มีรูปหลุดอีกในช่วงเนี่ยในช่วงปีนึงแบบเนี้ย คือจากการสอบถามอะอดีตพระก็อ้างว่าภาพนี้ถ่ายภาพเมื่อปีที่แล้ว
แล้วคนปล่อยภาพอาจจะเป็นวัยรุ่นคนนั้น
ตอนที่เขาทำกิจกรรมอยู่นะ
คือเขาคิดว่าวัยรุ่นอะพี่เบิร์ต

ยังเข้าใจว่าวัยรุ่นเล่นเกมอยู่
แต่ตอนนั้นวัยรุ่นคือถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปก็ไม่รู้
หลังจากนั้นเนี่ยก็โดนขู่ว่าจะปล่อยภาพมาเรื่อยเลยค่ะ
ก็คิดว่าอาจจะเป็นผู้ชายคนนี้ที่ผ่านมานะทาง

วัยรุ่นชายก็ขอตังค์เดือนละร้อย ใช่คือจะ เปย์วัยรุ่นล่ะ